มาดูสำหรับคนรักสุนัขกันบ้างนะครับ
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
จัดสร้างบ้านพักสำหรับสุนัขนะครับ
สำหรับเลี้ยงดูสุนัขกว่า สองร้อย ตัว
ที่มีคนนำมาปล่อยทิ้งไว้
แต่เขาสร้างเป็นศูนย์ดูแลที่ใหญ่เลยนะ

ใช่ครับผู้สื่อข่าวบอกว่าที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์

มีคนแอบนำสุนัขทั้งตัวเล็กตัวใหญ่
ปล่อยทิ้งไว้ในบริเวณมหาวิทยาลัยจำนวนกว่า หนึ่งร้อย ตัวนะครับ
ก็สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับนักศึกษาอาจารย์และผู้ปกครอง
ที่ไปส่งบุตรหลานในการศึกษา
จากสุนัขเหล่านี้เขาก็นอกจากจะวิ่งเล่นทั่วไปแล้ว
หากินอยู่แถวนั้นแล้วเขาก็ขับถ่ายเรียราช
ส่งกลิ่นเหม็นตามสถานที่ต่างไม่ว่าจะเป็นที่โรงอาหาร
หอพักนักศึกษาแม้กระทั่งในห้องเรียน
ตูบเหล่านี้เขาก็ไปถ่ายทิ้งไว้เหมือนกัน
คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยจึงมีนโยบาย
จำกัดพื้นที่สุนัขจรจัดให้อยู่เป็นที่เป็นทาง
ไม่สร้างความเดือดร้อนรำคาญนะครับ
โดยสร้างบ้านรักสุนัขมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ขึ้น
เพื่อจะเลี้ยงดูดูแลสุนัขเหล่านี้

ก็คือนางอรไทยพุทธศานะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้ในมหาวิทยาลัย

เป็นสุนัขที่มีคนแอบมาปล่อยทิ้งไว้ตามโรงอาหาร

มหาวิทยาลัยจึงสร้างสถานที่พักพิง
ดูแลสุนัขจรจัดให้เป็นที่เป็นทางซะ
โดยสร้างบริเวณพื้นที่อนาเขตของมหาวิทยาลัย
แต่อยู่ห่างไกลจากอาคารเรียน

ปัจจุบันนี้ยังมีคนแอบนำสุนัขมาปล่อย
ในมหาวิทยาลัยอย่างต่อเนื่องนะครับ

มีคนแอบนำลูกสุนัขจำนวนห้าตัว
ก็คาดว่าน่าจะเป็นคอกเดียวกันนี่แหละครับ

ใส่กระสอบแล้วก็นำมาวางบริเวณโรงอาหาร

ก็คลานอยู่ตามข้างโรงอาหาร
ไปตามบนถนนเขาก็ไม่รู้จะไปไหน

ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็กลัวว่าจะถูกรถเหยียบ

มาเลี้ยงดูที่บ้านรักสุนัข

ปัจจุบันมีสุนัขจรจัดที่มหาวิทยาลัย

หากคนรักสุนัขต้องการจะนำสุนัขน่ารัก

ก็สามารถที่จะมารับสุนัขที่นี่ได้เลยนะครับ

อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ

เอาสุนัขไปปล่อยที่เขาอีกดีกว่าไม่ได้นะ

แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงสุนัขหรือว่าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ย

เลี้ยงให้เขาอยู่รอดชีวิตเขาทั้งชีวิตเนี่ยนะครับ